มีข่าวดีจากการประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้
คนละครึ่งเราชนะเรารักกันต่อออกไปอีกช่วยเหลืออีก
ขยายเวลาออกไปอีกค่าน้ำค่าไฟลดให้
ก็ต้องมีภาระต่างที่ประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้
เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือในการออกมาช่วยประชาชน
ในระยะเร่งด่วนเยียวยาผลกระทบจากโควิด๑๙
ระลอกที่สามจ่ายเงินเยียวยาแล้วก็มีการขยายเวลา
คนละครึ่งเฟสสามไปถึงธันวาคม
ก็คือแจกอีก สามพัน ให้สิทธิ์ สามสิบเอ็ด ล้านคน
เริ่มกรกฎาคมไปถึงธันวาคม สองพันห้าร้อย
รวมทั้งหมดงบประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
โครงการเราชนะจ่ายเพิ่มให้อีกคนละ สองพัน บาท

เรารักกันสำหรับผู้ที่อยู่ในประกันสังคม
เพิ่มให้อีก สองพัน ยืดให้ใช้ไปจนถึง

ส่วนเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำเขาก็รอบบินสองเดือนเหมือนกัน
ค่าน้ำค่าไฟคือรอบบินพฤษภาคมกับมิถุนายนค่าน้ำลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนค่าไฟอธิบายคร่าวแบบนี้คุณผู้ชมกราฟิกขึ้นค้างไว้ก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นบ้านใช้ไฟน้อยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนใช้ฟรีเลยเก้าสิบหน่วยแรกครับ
ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยไม่ถึงห้าร้อยหน่วยก็ให้จ่ายเท่ากันตามจริงไปนะฮะ
อันนี้เขาเทียบกันกับเดือนเมษายนนะฮะถ้าคุณเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยไม่ถึงห้าร้อยหน่วยนะฮะ
แล้วไปใช้เท่าหรือน้อยกว่าเดือนเมษายนก็จ่ายตามจริงไป
แต่ถ้าเกินห้าร้อยหน่วยไม่ไปถึงห้าพันเนี่ยประมาณนี้ให้คิดค่าไฟเท่ากับเดือนเมษายน
แต่ถ้าเกินขึ้นไปเกินกว่า ห้าพัน เนี่ย เอานี้วัดกับรอบบินเดือนเมษายนก็ให้ลดไป ห้าสิบเปอร์
รายละเอียดมันจะยิบย่อยหน่อยคุณผู้ชมลองศึกษาดูนะครับอันนี้ก็ออกมาแล้ว
ส่วนเรื่องของผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐนะหรือว่าบัตรคนจนต่างก็เพิ่มให้อีกเดือนละสองร้อย
เป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ครม.เขาออกมาให้เมื่อวานนี้